หลังจากที่ได้มีการร้องเรียนว่ามีการลักลอบตัดไม้สักแล้วก็ไม้กระยานเลย
ตามแนวเส้นทางระหว่างที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เงา
จนถึงบ้านแม่หลุยระยะทางกว่า เจ็ด กิโลเมตร
ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่เสรียงตัด

เพื่อขยายไฟฟ้าปักเสาพาดสายไฟเข้าไปในหมู่บ้าน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปขออนุญาต

ล่าสุดก็เลยได้มีคำสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เงาจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ปฏิบัติราชการประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม จังหวัดแพร่
เพื่อต้องการที่จะให้มีการตรวจสอบนะครับว่า
ไม้ห่วงห้ามจำนวนกว่า ห้าสิบแปด ท่อน ที่ถูกนำมาวางไว้ในเขตอุทยาน
มีที่มาที่ไปอย่างไร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาครับ
ตราประทับต่อเต่าและยอยักษ์ที่ปรากฏบนท่อนไม้สักและไม้กระยาเลยจำนวน ห้าสิบแปด ท่อน
ที่ถูกเคลื่อนย้ายนำมาวางไว้ในลานจอดรถของจุดชมวิวแม่น้ำสองสี

ถูกเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งสาขาแม่ฮ่องสอนกรมป่าไม้
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าอายัดทันทีที่พบ
และเร่งดำเนินการตรวจสอบที่มาที่ไปของไม้ห่วงห้ามดังกล่าว
และเมื่อตรวจสอบตราสัญลักษณ์ที่ประทับบนท่อนไม้
ก็พบว่าเป็นตราประจำตัวของนายประชิดเหมืองใจมา

ซึ่งเจ้าตัวให้การกับพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า
ไม้ดังกล่าวเขาได้ตรวจยึดมาจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดเชียงใหม่
ที่ได้เข้ามาดำเนินการตัดไม้ห่วงห้ามเหล่านี้
เพียงเพื่อต้องการขยายพื้นที่ปักเสาไฟฟ้า
พาสายไฟเข้าหมู่บ้าน
โดยยอมรับว่าเป็นผู้ตีตาประทับท่อนไม้เพียงแค่ห้าท่อน
ก่อนจะชักลากไม้มารวมไว้อย่างจุดนี้เท่านั้น
ส่วนที่เหลือเป็นการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัด
ขณะที่จากการตรวจสอบข้อมูลประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับพบว่า

ไม่มีการขออนุญาตตามกระบวนการของกฎหมาย ทุกอย่างมีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่แล้วครับนะครับถ้าดำเนินการตามระเบียบและกฎหมาย
ทำได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตรวจสอบแล้วว่า ไม่พบว่ามีการอนุญาตให้ทำตามกฎหมาย เมื่อยิ่งตรวจสอบในรายละเอียดก็พบว่า
ไม้สักและไม้กระยาเลยที่ถูกชักลากไปกองรวมกันนั้น
ไม่ใช่ไม้ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา
ซึ่งผลตำรวจเอกศีวรามองว่ากระบวนการดังกล่าว
เข้าข่ายการกระทำเพื่ออำพลางรูปแบบการตัดไม้
ก็มันก็พลางนะครับว่าว่าเป็นเรื่องของรัฐนะครับ

ว่ากระทำโดยเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านะฮะ

แต่ว่ามันผิดขั้นตอนที่ว่าไม่มีการขออนุญาตต่อกรมป่าไม้ก่อน

ทำให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มีคำสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เงา
ไปปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม
จังหวัดแพร่เพื่อให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนเป็นไปด้วยความโปร่งใส
ขณะที่ตำรวจเตรียมดำเนินคดีกับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่
เสรียง และกลุ่มผู้รับเหมาที่เข้ามาตัดต้นไม้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ผ่าพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน